ก็น่าจะระดับหนึ่งเขาน่าจะโอเคเอาอยู่แล้วแต่ว่าเรามีกติกาชกที่ค่อนข้างที่ safe safe ตัวนักชก
มากที่สุดก็ใช้กติกามวยสากลสมัครเล่นนะชกสามยกนะฮะปกติแล้วจะชก
ยกละสามนาทีพักสองนาที อันนี้พักสามนาที ให้หายใจเยอะหน่อย เราคิดว่าไม่ไม่ไม่หนักใจครับ
ชอบเองอะไรอย่างเงี้ยฮะแต่ก็ก็เจ็บก็ต้องเจ็บอะครับ
ว่ามันเป็นมวยฮะ แฟนคลับแฟนคลับจะเป็นห่วงไหมคะคุณขุน ไม่รู้อะครับถามถาม
ดี๋ยวถามแฟนคลับเองก็ได้ เออ ขอกำลังใจหน่อยไหมคะสำหรับครั้งนี้ ครับผม ก็เชียร์คุณเยอะๆนะครับ อันนี้ขุนเป็นคู่แรกหรือคู่คู่เปิดไหมคะสุดท้ายครับน่าจะสุดก็หลังๆ
คือคือนักมวยแต่ละคนจะมีเวลาเตรียมตัว
จากวันนี้นับไปอีกประมาณสองเดือนกว่า

คู่ที่หนึ่งที่สองที่สามเราจะไล่ไปทุกสัปดาห์
เพราะฉะนั้นมันก็กินเวลาประมาณสองเดือนก่อน
เพราะฉะนั้นขุนเนี่ยน่าจะไปอยู่ในคู่ช่วงประมาณเดือนสิงหา

เพราะว่ามวยถึงเวลาจริงบางคนอาจจะป่วย
อาจจะเจ็บอะไรอะไรอย่างเงี้ยเราต้องมีมีการวางแผนตรงนั้น
แต่ว่าโดยคร่าวๆเนี่ยขุนน่าจะมีเวลาประมาณเกื
จากวันนี้น่าประมาณเกือบเกือบสองเดือนกว่า
ที่ต่างประเทศด้วยสอบด้วย

แต่ว่าจะกลับมาเขาจะมีเวลา train ประมาณสัก
เนี่ยเดือนสามสิบวันสี่สิบวันเต็มๆ
ก็น่าจะกำลังดีสำหรับนักมวยเวลาซ้อม

อืม อะ คุณ ถามหัวใจ เรา หน่อยเห็นก่อนนั้นทวิตเตอร์แบบกระหึ่มมากกับน้องเจสซี่อย่างงี้ พี่นะพี่เรา เออ มันมัน เออ มันมีปัญหาอะไรกันไหม อะ พี่ คุณถามถึงเรื่อง ข้อ หัวใจครับ ครับ พี่ครับ โสด โสดครับ ไม่ไม่มีปัญโสดแล้ว เออโสดแล้ว เออ
หาไม่มีปัญหาครับ เหมือนทวิตที่เราทวิตเหมือนหลายคนแบบตีไปว่า เอ้ยเป็นเราไม่พอใจไป จับที่อะไรอย่างเงี้ยอ๋อไม่ ไม่ไม่ ไม่ครับแค่แค่ขุนต้อง บินไป

แค่คุณต้องแบบโฟกัสเรื่องงาน

กำลังทำอยู่ครับกำลังทำอยู่ พี่ๆทุก คน โอ้โห ความสัมพันธ์อย่างเรากับเจสซี่นี่เรียกว่าเคยเป็นแฟนกัน หรือ ก็

มีพี่พี่ปิ่นโพสต์บอกว่า เรื่องนี้ แม่จะไม่ ยุ่งอะไรอย่างเงี้ย อ๋อ ไม่ไม่ ไม่ไม่
พ่อแม่รักทุกคนครับพ่อแม่รักทุกคน คนแบบว่าพ่อแม่เราแบบว่าเอ้ยเนี่ยพ่อพ่อแม่ไม่ปลื้มเราก็เลยต้องเลิก ก็ได้พ่ออยู่

แล้วส่วนเขาจะเริ่มสนิทสนมวันนี้มันก็วัยรุ่นเรื่องของเขา
เราก็ไม่ได้ไปยุ่งแล้วพ่อแม่จะไม่ยุ่งเรื่องนี้อยู่แล้ว
เขารู้ดีพ่อแม่รักทุกคนลูก เพื่อนลูกเพื่อนอะไรมาเฮฮา ค่ะ
บ้านเราเฮฮาเพราะฉะนั้นแบบอันนี้อยู่ที่เขาตัดสินใจ
แต่ว่าตอนนี้อยู่ดีพอมันเรื่องข่าวมันออกมาเป็นแบบว่าเออเป็น
แฟนกันเป็นอะไรก็ก็แล้วแต่ก็มันก็เป็นเป็นเรื่องจริงที่มันมันโกหกกันไม่ได้
แล้วก็ส่วนอยู่ดีๆก็เอ้านี่ก็ผมก็ไม่รู้เรื่องคือผมไม่ได้ไปยุ่งเรื่องอะไร
ก็อยู่ขึ้นโสดเอาโสดอะไรกันคือก็ก็แล้วแต่เขาก็คือวันนี้
แต่ผมก็ยังดูเขาเป็นเป็นเพื่อนเป็นพี่เป็นน้องกัน
ทั้งคู่ผมก็เห็นลันลา happy ดี
ไม่ได้มี หลายคนบอกว่าคุณพ่อคุณแม่ไม่อยากให้มีความรักเพราะว่ายังเด็กทั้งคู่เลย
คือไอ้เรื่องของพ่อแม่ไม่อยากให้มีความรักผมว่าสมัยนี้มันเป็นนี่ปี สองพัน เท่าไหร่แล้ว
สองพันสิบเก้า แล้วมันแบบมันไม่ใช่เหมือนสมัยก่อนผม
จะต้องแบบพอมีลูกชายหรือมีลูกสาวหรือแล้วต้องไปตีกรอบเขา
นี่เป็นพ่อแม่ที่ปล่อยปล่อยมากแล้วสำหรับ

ผมคิดว่าลูกๆโดยเฉพาะผู้ชายมันต้อง

ก็เรียนรู้ในชีวิตด้วยความผิดพลาดของตัวเอง
สมัยเราเราเป็นวัยรุ่นเราก็เป็นเหมือนกัน

ไม่มีใครไม่มีใครผ่านอะไรมา
ปูทางอะไรให้แบบนี้

แต่ทุกวันนี้ก็เนี่ยอย่างอยากจะสัมภาษณ์ตอบ
ให้เขาตอบเองไม่ต้องมาเตรียมอะไรให้เขา
ตอบไปตามที่เป็นความจริง

เขาไม่ได้ทะเลาะกัน ก็เลยไม่ได้จะอืออย่างเงี้ยก็แบบเออโอเคนะแบบ
เพราะเราก็แต่ตอนแรกก็เพื่อนเพื่อนสนิทกัน

มีปัญหา กันนอกจาก เรื่องเวลาไหม ก็ไม่ค่อยไม่ค่อย มีปัญหามาก่อน ไหม

อ๋อก็พูดสิครับ ก็พูดกันอยู่แล้วว่าเออ แต่ทาง
เขาก็ดู hurt พอสมควรนะคะ ผมก็เห็น เขายิ้ม เหรอ

เหมือนคนบอกว่าแบบฝ่ายหญิงจะดู hurt
เพราะเขาออกมาพูดว่าเอ้ยเขาไม่เคยพูดนะว่าเป็นอะไรกันอะไรอย่างเงี้ย
เหรอ ไม่รู้ ไม่รู้อันนี้ต้องถามอันนี้ต้องถาม เขาเนาะต้องถาม หมายถึงฝั่งเจส ซี่ ไม่รู้ ว่า เขาก็ยิ้มยิ้มเนี่ย

แต่เท่าที่เห็นตอนนี้ผมว่าเพื่อนพี่น้องกันแล้วก็
เขาก็ทักกันเนี่ยก็มากดไลค์ปิ่นปิ่นก็กดไลค์เขา
เลยทุกคนก็ยังปกติอะ
ของแบบเป็นเพื่อนกันอะไรอย่างเงี้ยครับ ก็เห็น ได้ที่เรียนแล้วใช่ไหมคะน้องคนคนไหนพัฒนา
เจ้านายนะตัวโตครับตัวโตได้ได้ได้มหาลัย

คิดว่าน่าจะไปจบในลอนดอนเนาะ
เดี๋ยวนี้ไม่ต้องเรียนวิชาแบบที่เราเรียนแล้วสมัยก่อนนะ

เจ้านายอย่างแบบที่ผมบอกว่าปล่อยความคิดของลูกไม่ไม่ปิด
กำหนดกฎเกณฑ์เขาอยากเรียนอะไรเรียนเอาที่ตัวเองชอบ

แล้ว สิบหก สิบหก สิบหกครับ เอออย่างขุนจะมีโอกาสเป็นแบบอยู่ในสังกัด เจ มี ดี อะไรเงี้ยร้อง เพลงเออ แสดงว่าทำอยู่หรือไง แป๊บ หนึ่งสิครับ รอแป๊บ หนึ่ง เมื่อกี้บอกมีเพลง ใช่ใช่ใช่มีก็ตอนนี้ก็เริ่ม เริ่ม หา

ตัวตนเขาเราเริ่มเห็นแล้วว่าตัวตนเขาเป็นอะไร
คือขุนเขาเป็นตัวตนเขาเป็นเขาจะเป็นสายฮิปฮอป สาย

เขามีที่หนักเพราะฉะนั้นเขาก็จะต้องเนี่ยคือทั้งแรปหรือร้องด้วย
อะไรเงี้ยครับเพราะฉะนั้นตรงนี้เริ่มเห็นตัวตนแล้วเขาก็มาคุยเขามี reference
แต่งเพลงกับเจ้านายตอนกลางคืนเขาก็ไปแต่งเนื้อแรปกัน
แต่งอะไรไม่รู้ก็มาวิ่งมาตีสองตีสามยังวิ่งพ่อฟังหน่อยฟังหน่อย
เราก็เฮ้ยโอเคใช้ได้อะไรเงี้ยแต่ตอนนี้ก็กำลังหา หาโปรดิวเซอร์ให้หาอะไรให้ให้
ให้ชัดเจนแล้วครับต้องทำงานเองด้วยอย่างเจ้านายที่ทำออกมาคนละชาติ
บอกอะไรของเขาเนี่ยเขาเขาต้องคุยกับโปรดิวเซอร์เองอะไรเองผม
ผมไม่ไปนั่งในห้องอัดอะไรด้วยใช่เพราะนั่นก็เหมือนกันกับต้นถุง
ตอนนี้ก็โอเคเพราะว่าชอบในสิ่งที่ชอบ
ก็คิดว่าเดี๋ยวเดี๋ยวรออีกนิดนึงยังไม่บอกว่าอะไรคืออะไรข้างในแต่ว่าคงจะได้ได้ฟังเร็วๆเนี้ย